ชาวบ้านนะคะแล้วคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนที่ส่งมาว่า

เจ้าแม่นิวนาวเจ้าแม่ใบตองแม่ไม่ต้องรอ

เนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเขาพบซากเรือตะเคียน โบราณ พบอีกแล้วแล้วเขาก็เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากที่ไหนยังไงไปดูกันหน่อยนี่คุณผู้ชม อ๋อโอ้โฮอีกแล้วเหรอ
นี่คือซากเรือไม้โบราณตะเคียนทอง
ชาวบ้านขุดพบเจอบริเวณคลองกระบี่ใหญ่
หมู่หกตำบลทับปริกค่ะ
ที่จังหวัดกระบี่นั่นเอง

ยาวประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสอง เมตร

ความกว้างก็ประมาณยี่สิบเก้าเมตร

เรือหรือบ้านค่ะ
เมตรนี่นั่งแนวขวาง ใหญ่เป็นเรือเฟอร์รี่เลยคุณ
เซนติเมตรคือฟุตหนึ่งเอาง่ายเกือบฟุตหนึ่งเนี่ยลักษณะแบบนี้
แล้วก็มีอายุเก่าแก่โบราณนับร้อยปี
แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่การขุดพบเรือแล้วก็เดินกลับบ้านกันไป
เพราะว่าชาวบ้านเขาเล่ากันว่าระหว่างที่นำขึ้นมาจากลำคลองเพื่อตรวจสอบเนี่ย
มีปรากฏการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นค่ะ
คือมีเสียงฟ้าร้องตลอดเวลาคลืนคลืนอย่างนี้คุณ
แล้วก็ยิ่งมาพบช่วงใกล้แหมสิ้นเดือนแบบนี้
เหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนี่แหละค่ะ ก็กำลังทาถูทาถูกันอยู่นะฮะ เขาก็แห่กันมาโรยแป้ง คุณ ก็มี หลากหลายยี่ห้อนะคะช่วงนี้อยากจะให้แป้งมาสนับสนุนเรา ครับเป็นอะไรเคล็ด ขัดยอกเหรอคะ อ๋อ ค่ะ อืม นี่
คือจริงเขาก็มาขอโชคขอลาบ

เอาทูบเทียนมากราบไหว้เอาผ้ามาผูกเอาแป้งมาโรยมาทากันไปนะคะ
เอาล่ะใครเห็นอะไรเมื่อสักครู่ก็ว่ากันไปตามนั้น
ซึ่งจริงแล้วทางจังหวัดเขาบอกว่าเคยพบแบบนี้มาก่อนแล้ว
ทั้งหมดสามลำแต่ว่าสภาพที่พบก่อนนี้
ไม่ได้สมบูรณ์เท่าสภาพของเรือลำนี้
เพราะว่าลำนี้ถือว่าเป็นลำที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด

แล้วตอนนี้ก็ประสานไปยังกรมศิลปากร

แล้วก็จะขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุโบราณ
เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไป
เพราะว่าในสมัยก่อนเขาจะทำเรือด้วยการขุดไม้
ก็จะต้องเป็นไม้ตะเคียนที่เป็น ใช่ ท่อนยาวแบบนี้
จะไม่มีการต่อต่อต่อเหมือนปัจจุบันแล้วนะ
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบไม้ตะเคียนโบราณ
ที่แต่ก็ถ้าร้อยปีแล้วสภาพนี้คือสมบูรณ์มาก

แต่ถ้าเก็บเอาไว้นานผมเชื่อว่าต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว

สักพักก็จะชุบแป้งก่อน เก็บไว้

เอาล่ะ ก็เอาเท่าที่สมควร

ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดูข่าวต้องมีสติอันนี้ต้องเตือนกันเอาไว้นะครับ